ท่านผู้ชมครับมีเรื่องของสุนัขกับเด็กนะฮะเป็นเด็กหญิงวัยสองขวบนะครับ
ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะต้องบอกว่าโอ้โหมัน น่ากลัวจริงจริง นะ ค่ะ
จังหวะที่น้องก็เดินอยู่แถวหน้าบ้านนั่นแหละฮะสุนัขตัวนี้มันเห็นเด็กมันก็วิ่งเข้าใส่เลย
ขย่ำเข้าไปเนี่ยนะฮะแล้วก็สะบัดด้วยนะครับคือแผลนี่แบบเวอะหวะเลยนะฮะ

น้องขออนุญาตหยุดเป็นภาพนิ่งไว้หน่อยนะฮะ

แล้วมันเนี่ยจังหวะมันมีสะบัดด้วยแล้วก็โชคดีผู้ใหญ่อยู่แถวนั้นเยอะนะฮะ

ก็เลยอุ้มน้องเข้ามาในบ้านได้ทัน
นี่นะฮะ

โดนเข้าไปแถวหัวไหล่ข้างซ้ายนะครับท่านผู้ชมครับ
น้องนิวนะอายุสองขวบนะครับ
วงจรปิดหน้าบ้านตอนนี้เดินแตะไปเห็นไหมฮะ
เจ้าสุนัขตัวนี้มันเห็นนี่ฮะ

เป็นเจ้าถิ่นอะไรอย่างเงี้ย นี่เห็นไหม
พุ่งเข้าใส่เลยมันก็มันก็ยังเดินอยู่แถวนั้นนั่นแหละเห็นไหม

ผู้คนแถวนั้นก็มาช่วยกันน้องก็ร้องจ้าเลยนะฮะ
เป็นจักรยานยนต์พ่วงข้างนะฮะ คือน้องถูก กัดแล้วก็สะบัดอย่างแรงนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับไหล่ข้างซ้ายนี่คือไหล่ข้างซ้ายของน้องนิวนะฮะ
แผลเนี่ยเวอะหวะลึกถึงกระดูกถึงเอ็นข้างใน ดูสิครับแล้วแขนเด็กนิดเดียวนะอายุสองขวบนะครับ
หลังจากเกิดเหตุเจ้าของสุนัข บอกว่าไม่ใช่หมาของเขา นี่ แต่มีกรงของมันอยู่นะ
แต่เจ้าของสุนัขบอกไม่ใช่หมาของเขาเห็นไหมยังมีภาพมันอยู่ในกรงอยู่เลย
ก็เขาก็จะรับผิดชอบแค่ส่วนหนึ่ง ถ้าอยากได้มากกว่านี้ก็ให้ไปฟ้องร้องเอานะครับ ค่ะ
เราไปคุยกับแม่ของน้องนิวนะครับวันนี้แม่ก็ไปขอความช่วยเหลือจากทางคุณกันจอมพลัง
นี่คุณกันจอมพลังก็ไปช่วยเหลือทางด้านของคดีความต่าง น้องก็ยังหวาดภาวะอยู่จากการถูกสุนัขกัดในวันนั้น
แม่ของน้องนิวบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยพาลูกไปเยี่ยมย่า แล้วก็อยู่กันแถวหน้าบ้านนั่นแหละนะครับ
อยู่อยู่หมาของเพื่อนบ้านเนี่ยกระโจนกัดลูกสาวสะบัดอยู่หลายครั้งด้วย โชคดีไปแยกกันออกมาทันอุ้มลูกเข้าบ้าน
เพื่อนบ้านแถวนั้นบอกว่าเจ้าของสุนัขเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่หมาของเขานะ
แต่มันเป็นหมาจรจัดมันหลงมาในบ้านเขา เขาก็เลยให้ข้าวให้น้ำมันกินก็เท่านั้นเอง
มันเข้าข่ายหมาของเจ้าของเขาไหมเนี่ย นี่ฮะ วันเกิดเหตุเนี่ยเจ้าของสุนัขบอกนี่ผูกมันไว้ในบ้านนะ
ไม่รู้มันออกไปตอนไหนนะ เอาเป็นว่า ทางแม่ของน้องนิวเนี่ย
ขอให้ช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับลูกสาว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าเจ้าของ
บ้านนั้นที่มีสุนัขเนี่ยนะเขาบอกเขาไม่ใช่เจ้าของสุนัข
แค่ให้ข้าวให้น้ำมันมันหลงเข้ามา เลี้ยงมันไว้ผูกมันไว้ให้กรงมันอยู่ไม่ใช่เหรอคะ
นั่นแหละแต่เขาบอกเขาไม่ใช่เจ้าของมันนะเอาเป็นว่าเขาบอกเขาจะช่วยหนึ่งหมื่น
แล้วขอจ่ายแบบผ่อนชำระนะหาก หากอยากได้มากกว่านี้ให้ไปฟ้องร้องเอานะครับ
ส่วนบ้านที่เป็นเจ้าของคลิปกล้องวงจรปิดเนี่ยเอามาให้แม่น้องนิวใช้เป็นหลักฐานทางคดี
ยังถูกขู่ว่าเดี๋ยวจะถูกฟ้องร้องด้วยอ้าว แต่มันคือหลักฐานใช่ไหมล่ะ
ว่าช่วงเกิดเหตุมันเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับหลังจากเกิดเหตุนะครับเพื่อนบ้านคนนี้นะฮะ
ก็ได้ถอดปลอกคอหมาตัวนี้ออกนะฮะเพราะว่ามันมีปลอกคอนะตอนแรก
ถอดปลอกคอออกแม่น้องนิวบอกแล้วหลังจากนั้นอีกสิบวัน อยู่ดี
ไอ้สุนัขตัวนี้มันตายฮะ ตอนนี้ยังไม่ตายนะ อยู่ดีหลังจากนี่เห็นปลอกคอมันใช่ไหม
หลังเกิดเหตุเจ้าของบ้านเนี่ยเขาถอดปลอกคอมันออกและอีกสิบวันมันก็ตาย
ทางเทศบาลก็มาเก็บซากมันไปทิ้งนะฮะแต่ทีนี้พอแม่น้องนิวเขารู้ข่าวเขาก็เลยสงสัยว่า
มันตายเพราะอะไร มันคงไม่ใช่ฆ่าหมาปิดปากหรอกมันบอกอะไรไม่ได้อยู่แล้วหมาใช่ไหม

หรือมันจะบอกได้ว่าใครเป็นเจ้าของมันที่แท้จริง

ถึงขั้นฆ่าหมาปิดปากอย่างนี้มันมันคงไหม้ป่ะ
ก็เลยให้เทศบาลเนี่ยช่วยขุดซากมันมาหน่อย
เพื่อเอาไปตรวจหาสาเหตุการตายที่แท้จริง
ตอนนี้กำลังรอผลอยู่นะครับ เลี้ยงประมาณปีกว่าๆกับสองปีแล้วค่ะ ใช่ค่ะ เขาเป็นคน มีค่ะ เคยกัดหลานเขาสองรอบค่ะ ใช่ค่ะ เขาบอกกับชาวบ้าน เขาเลี้ยงเองตลอด บอกบอกคออะไรไหม หลานเขาเอง

มาวันนั้นนะคะ หมาเข้ามากัดในบ้านเราเองหลังจากนั้นมาหลังจากน้องโดนมาน้องเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยค่ะ น้องเป็นเด็ก

กรี๊ดไม่เคยกลัวเลยน้องเป็นกลายเป็นเด็กกลัวกรี๊ดไม่เอาอะไรเลย แต่ถ้าอยู่ดีหมาตาย

หมาป่วยเป็นโรคอะไรหรือเปล่า

น้องก็ควรจะฉีดยาไว้ก่อนนะเนาะป้องกันไว้ก่อน
คุณกันบอกว่าก่อนอื่นก็ต้องไปตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนว่าสุนัขตัวนั้นที่ไปกัดน้องเนี่ย
เป็นของบ้านหลังนั้นจริงหรือเปล่า
เจ้าของบ้านเขาบอกไม่ใช่ของเขาใช่ไหมมันหลงเข้ามานะฮะ
มันอยู่ในบ้านของ บ้านหลังนี้จริงนะครับแล้วสร้างกรงให้อยู่เรียบร้อยด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้เด็กสองขวบก็เลยบาดเจ็บด้วยแล้วก็ได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจด้วยนะฮะ
คุณกันบอกเดี๋ยวก็จะช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการหาความยุติธรรมให้นะครับ
ทุกผู้ชมครับก็ต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะ ค่ะ
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับบ้านเจ้าของสุนัขนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยได้เจอนะครับคุณพิมยาดานะครับเธอออกมายืนยันนะครับว่ามันไม่ใช่หมาของเธอจริง
มันคือหมาจรจัด เธอเนี่ยคอยให้ข้าวให้น้ำมันอยู่ เพียงแต่ว่าให้นานมาหน่อยให้มาหนึ่งปี
อย่างนี้ผมก็ไม่รู้มันเข้าข่ายเป็นเจ้าของหรือยังแต่มันอยู่ในบ้านเธอนะให้ข้าวให้น้ำมาหนึ่งปี
ให้ไปก็เพราะความสงสารนะครับไม่ใช่เธอให้คนเดียวนะ คนในชุมชนก็ช่วยกันให้ข้าวให้น้ำมันนี่แหละ
เวลามันเดินไปไหนมาไหน ยอมรับว่าเจ้าสุนัขตัวนี้มันดุนะคุณพิมยาดาบอกนะฮะ
อย่าว่าแต่คนอื่นเลย ในบ้านของเธอเนี่ยหลานเธอยังเคยถูกกัดเข้าหน้ามาแล้วสองครั้ง
เย็บไปเกือบห้าสิบเข็ม
เธอเคยไล่มันออกจากบ้านไปแล้วนะฮะ ค่ะ

เหมือนกับมันคุ้นมันชินสถานที่
ไล่ไปมันก็แอบกลับมาอีก
สุดท้ายพอมันกลับมาอีกก็เลยต้องล่ามโซ่ที่คอไว้
เพราะกลัวมันจะออกไปกัดชาวบ้าน
วันนั้นเธอไม่รู้เรื่องจริง ว่ามันหลุดออกไปได้ยังไง

เธอเคยไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยใช่ที่แม่ของเด็กบอกหมื่นห้าอืม
แต่แม่ของเด็กเนี่ยเรียกค่าทำขวัญอีกหนึ่งแสนบาท
เธอบอกเธอไม่มีเงินให้หรอก
ก็เลยบอกไปว่าหากจะได้เกินกว่านี้

หรือค่ารักษาพยาบาลหมื่นห้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แต่ถ้าอยากได้แบบถึงค่าทำขวัญอีกหนึ่งแสนเนี่ย

เธอยืนยันว่าเธอไม่เคยไปข่มขู่คนที่บอก
เอากล้องวงจรปิดไปให้แม่เด็กใช้เป็นหลักฐาน

เธอกลัวความปลอดภัยของตัวเอง

เขาบอกว่าพ่อของเด็กเนี่ยเป็นนักเลง
แล้วชอบมาพูดจาข่มขู่เธอ
แล้วคือมันก็อยู่แถวเนี้ยค่ะเราก็ให้ข้าวให้น้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้างบ้านก็เป็นพยานให้ว่ามันไม่ใช่หมาเราก็เสียใจนะคะที่มันเกิดคือใครไม่อยากให้แบบเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอืมเพราะว่าหลานเราก็โดนเหมือนกันหลานเราก็เย็บไปประมาณเกือบห้าสิบเข็มเหมือนกัน

เขาก็ยืนยันนะครับว่าสุนัขตัวนี้ก็เป็นของบ้านคุณพิมยาดาจริง

ก็มีการมาขู่เจ้าของบ้านที่มีกล้องวงจร

จะฟ้องนะถ้าเกิดว่าไปในบ้านของเขาโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตอนนั้นเขาก็เหมือนกับเป็นคนกลางไปเจรจาเรื่องหมากัดเด็ก
เธอก็เลยพอคุยกันไม่รู้เรื่องก็เลยเอากล้องวงจรปิดให้แม่เด็ก
ไปใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีเอาเอง
ทีแรกเธอพยายามเป็นคนกลางให้แล้วแต่มันก็ไม่ได้ความอะไร
ทางคดีนะครับสพบ้านแพ้วนะครับบอกว่าได้ตรวจสอบภาพหลักฐานต่างแล้ว
แล้วก็สอบปากคำเพื่อนบ้านที่มีสุนัขแล้ว
เธอก็ยืนยันกับตำรวจว่าเธอไม่ใช่เจ้าของสุนัข
จากนี้ไปก็คงต้องสอบถามพยานแวดล้อมสอบปากคำพยานแวดล้อมนะครับ
ว่าเป็นเจ้าของสุนัขจริงหรือไม่ถ้าเป็นจริงก็ถือว่าเข้าข่ายข้อหาปล่อยประ
ละเลยสัตว์ดุร้ายให้ไปทำร้ายผู้อื่นนะครับมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
ปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทส่วนความผิดอื่นนั้น
ก็ต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐานหรือว่าการเรียกร้องค่าชดเชยค่าเยียวยาต่าง
คาดว่าเรื่องของหลักฐานต่างเนี่ยไม่เกินสิบวันตำรวจคงสรุปสำนวนคดีได้ครับ